ส่วนที่ซอยเพชรชะเกษมสี่แยกสามค่ะเขาบอกว่าโอ้โหดังตู้มขึ้นมา
ชาวบ้านวิ่งหนีตายกันหมดเลยค่ะบอกเอ้ยเอาแล้ว
เหมือนเหตุการณ์ที่คุณเล่าเมื่อกี้หรือ เปล่า เอ เสียงเหมือนระเบิดหรือเปล่า
เสียงเหมือนระเบิดเลยใครมาโอ้โหตีกันคว่างระเบิด
คว่างปลาอะไรหรือเปล่าชาวบ้านเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้
หลังจากเสียงระเบิดมันดังขึ้นไม่นานด้วยนะคะ
มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะคะ เป็นเด็กวัยรุ่น ควันดูเด็กขโมง

ไม่โอเคเลย ไม่โอเคจริงอะค่ะกลางค่ำกลางคืนแบบนี้
อยู่ตู้มขึ้นมาใครจะไปนอนไหวอะคะ ชาวบ้านในซอยเพชรเกษมสี่แยกสาม
ที่เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพเขาถ่ายเอาไว้บอกมีเสียงระเบิดดังจนนอนไม่ได้
น่ากลัวมากเพราะไม่รู้ว่ามันจะดังมาอีกกี่ครั้ง
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง โพสต์เอาไว้นะคะ
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพจากคลิปด้วยแหละ
ที่ประชาชนส่งมาร้องเรียนเนี่ยว่าวัยรุ่นมารวมตัวมั่วสุมกันทำระเบิด

หลุดมือ มันหลุดมือตกลงพื้นแล้วก็ระเบิดตู้มขึ้นมา อ๋อระเบิดมันร่วงหลุดมือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองตุลาคมนะคะทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
จุดเกิดเหตุเขาบอกอยู่หน้าบ้านเลขที่ห้าหนึ่งเก้าซอยโรงเหล็ก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกตรงบ้านหลังนั้นน่ะ
วัยรุ่นเกือบยี่สิบคนชอบมามั่วสุมกันเป็นประจำเลย
แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัย วันเกิดเหตุชาวบ้านแจ้งตำรวจสนบางกอกใหญ่แล้ว
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วแต่ชาวบ้านขอแบบนี้ได้ไหม
คุณตำรวจกวดขันแบบเข้มงวดแล้วก็กวดขันแบบต่อเนื่องได้ไหม
เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันอันตรายไอ้หลุดมือเนี่ยถ้าจะโดนถ้าจะพลาดก็อาจจะโดนแก๊งวัยรุ่นกันเอง
แต่ถ้ามันมีการตั้งใจปลาเกิดขึ้นใครล่ะคราวนี้ที่จะโดน
ได้คุยกับคุณตาเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุคุณตาบอกว่า
เป็นแก๊งหลานหลานตา คือหลานพาเพื่อนมานั่งรวมตัวกันหน้าบ้านเป็นประจำ อ้าว
ย้ำแล้วนะว่าอย่าเอาอาวุธเอาอะไร
และอย่ามามั่วสุมยาเสพติดหน้าบ้านเด็ดขาดเลยนะ คือตาก็ยอมรับแหละว่าบางทีมันก็ต้มน้ำท่อมกัน
ต้มน้ำท่อมดื่มกันบ้างครั้งคราวพอล่าสุดถึงขั้นระเบิดตกหน้าบ้าน
ตาก็ห้ามเลยบอกอย่าเลยนะไม่ต้องมามั่วสุมอยู่ที่หน้าบ้านอีก
หลังจากนั้นมันก็ไม่มากันแล้วนะยังไงตาก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงนะ
ก็ผมก็ไล่ไป ไล่ไป ครับ เออ บอกว่าอย่ามายุ่ง
มาแถว เออใช่ใช่ถ้ามึงมาแบบนี้ก็ไม่เอารับไม่ได้ ครับ ทุกคนไม่มีใครก็รับได้หรอก อืม
แล้วพวกน้องน้องเด็กเด็กเขาว่ายังไงบ้างหลังจากที่ลุงก็ลุงก็คือบอกเขาดีดีใช่ไหมว่าเออ
อย่ามาถ้ามาอย่างนี้อย่ามา เออใช่ แล้วเขาว่ายังไงบ้างฮะ เขาก็ไม่ว่าอะไร
พอถามว่าเป็นของใครมันก็ไม่มีใครยอมรับ
เมืองต้นตำรวจเขาบอกว่าก็มีการแวะเวียนมาตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแล้ว
แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองด้วยช่วยดูแลบุตรหลานของท่าน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ โอ้โห อุกอาจนะฮะ จริงค่ะ
คือนั่งทำกันเองแบบนี้เลยเหรอเนี่ย คือเราอ่านหลายข่าวแล้วเน

มือต้องตัดนิ้วแขนขาดแล้วก็มีไม่เข็ดกันนะ อืม เนี่ยฮะ